เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ
เป็นแบบอย่างเยาวชนไทยที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับ
เด็กน้อยคนนี้วัยสิบหกปีเท่านั้นแต่เป็นสุดยอด
นักเล่นหนังอังตะลุงนะครับ
หนังตะลุงขออภัยหนังตะลุงเป็นนายหนังตะลุงนะครับ

สุดยอดเลยล่ะคนนี้เขาบอกเป็นมือฉมังนะครับ
หนุ่มน้อยหน้าตาหล่อเหลาคมเข้มตามสไตล์หนุ่มใต้
เขาบอกว่าคนนี้นี่สุดยอดเลยชื่อน้องกล้องนะครับ
หรือว่านายวีรพัฒน์อารันอายุสิบหกปีครับ

ตอนนี้อาศัยอยู่กับเจ้าคณะอำเภอเมืองสุราธานี
ก็มาศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ของโรงเรียนสุราษฎร์ธานีนะครับ ค่ะ
น้องกล้องก็เล่าว่าเริ่มฝึกเล่นหนังตะลุงเนี่ย

มีประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ
เพราะว่าตัวเองนั้นเกิดความชอบและสนใจหลังจากคุณพ่อเนี่ย
พาไปดูหนังตะลุงตามงานวัดต่าง
ช่วงแรกก็ใช้วิธีจำฝึกมาเล่นที่บ้าน

โดยไม่มีตัวหนังตะลุงเขาจึงใช้ใบไม้และกระดาษเนี่ยนะครับ

แล้วก็หัดเล่นแบบนั้นมาตลอดจนสามารถแกะตัวหนังได้
และฝึกจนชำนาญเมื่ออายุได้เพียงสิบเอ็ดปีเท่านั้น

ตอนนี้นะครับสิบหกแล้วก็รับจ้างทำตัวหนังตะลุง
โอ้โหแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทำไปมากกว่า หนึ่งพัน ตัวแล้วนะครับ

ด้วยการหลงไหลในลวดลายต่างก็สนใจ
ก็เลยเริ่มหัดตั้งแต่ตอนนั้นมา

คือเล่นหนังจะเป็นงานหลัก
ส่วนแกะรูปหนังจะเป็นงานเสริมครับ
ก็ช่วงนี้ก็ถือว่า

เพราะขึ้นกับเศรษฐกิจอะไรด้วยครับ
ส่วนมากก็จะเป็นพวกงานแก้บุญงานศพอะไรพวกนี้ครับ
มันจะไม่ได้รับบ่อยๆเหมือนเมื่อก่อน
ในวงการเนี่ยน้องกล้องเขาดังนะจะบอกให้

ถูกต้องดังปงเปง

ไม่ใช่ก็หมายถึงชื่อเสียงเขาดังแล้ว
มีชื่อในวงการนะครับก็คือ
หนังกล้องฟ้าประธานพร

หนังกล้องฟ้าประธานพรพร

หนังกล้องฟ้าประธานพร
โพดโพดโพดโพดโพดโพด ขออีกที

นำเข้าไงดูแบบยิ่งใหญ่อลังการดี

น้องเขางานจ้างเยอะนะคะ

ในหนังตะลุงนะครับไม่เหมือนกับในหนังทั่วไปนะ
เพราะว่านอกจากจะสามารถแกะตัวหนังเองได้แล้วยังเขียนเรื่องเองได้
แล้วก็เล่นเองได้ด้วยเรียกได้ว่าครบเครื่องเลยทีเดียว
สำหรับเรื่องที่เขียนและนำมาเล่นเนี่ยเขาบอกว่าจะยึดถือแบบหนังตะลุงยุคโบราณ

ก็คือเล่นเป็นนิยายแล้วก็เล่นเป็นเรื่องไม่เรียนแบบใคร
แถมยังมีรูปแบบคล้ายกับทอล์กโชว์อีกด้วย

ก็เก่งนะคุณคนที่ภาคหนังตะลุงได้เนี่ย
ต้องมีแบบไหวพลิบดีมากเลย
เพราะว่าน้องเขาบอกเนี่ยเล่นแบบคล้ายทอล์กโชว์
จะต้องพูดได้แบบเป็นเรื่อยต่อกันไปนะ
ไม่ใช่ว่าใครก็จะสามารถทำได้พากย์ได้นะ น้องเหน่งน้องเหน่งน้องเหน่งน้องเหน่ง สวัสดี น้องก้องอะน้องก้องน้อง หนังลุงอะ คนตายคนตายไหม ตายหนันยัง ก้องก็อยู่นู้น เป็นคนตาย คนตาย โอ้ตายสองปีจะบ้าเลยยังไม่ได้ตาย คนใต้คนใต้ โอ้ กลิ่นเริ่มมา พอดีไม่ได้แปรงฟัน
มาโทษที นึกว่ากลิ่นเน่า คุณพูดไปคุณ
คุณผู้ชมเข้าใจผิดไม่มี ไม่มีไม่มีล้อเล่น